Festive นะคะภาษาอังกฤษภาษาไทยก็ช่วง
ติวัลช่วงเทศกาล Yes. จริง
จะมีศิลปินดาราเนี่ยเขาขึ้นเวทงเวทีกันหลายเวทีเลย
หนึ่งในนั้นท็อปฮิตเลยโอ๊ตปราโมท
ทุกเวทีทุกเฟสติวัลเจอโอ๊ตตลอดค่ะ
คือเขาก็ไปร้องเพลงโอ้โหสร้างความสุขมากมายคุณผู้ชม

มาให้สัมภาษณ์อัปเดตเรื่องงงเรื่องงานเรื่องหัวใจ
เรื่องงานว่าไปปังอยู่แล้วเรื่องหัวใจ
หนุ่มโอ๊ตเปิดใจนะคะ บอกว่าที่ผ่านมาก็มีสาวก็มาคุยบ้างเหมือนกัน แต่ไม่ใช่แฟนเชอรี่คืออย่างนี้ สาวๆที่เข้ามาเนี่ยมาแบบว่ามาไวเคลมไวยิ่งกว่ารถประกัน มีแฟนแล้วมั้งพี่โอ๊ตอะ
กันรถซะอีก มาเร็วเค็มเร็วแบบนี้เลย โอ๊ตก็เลยบอกว่าเอออยากให้ชัวร์ก่อนนะคะแล้วค่อยเปิดไม่อยากโดนคอรหาอีกแล้วบอกว่าเป็นไอ้เต้าไอ้เต้าเจ้าชู้โอ้ยโดนด่าอีกแล้วไม่ไหวนะคะเอาไปฟังเสียงหน่อยประกันมันมันชนเร็วขนาดนั้นเลย อ้าวมาไวไปไว

ประกันเนี่ยรถทะเบียนขาดไปสองเล่มแล้วยังไม่รู้ตัวเลย
ทำแต่งานแล้วก็มีรถก็ยังไม่ได้สตา

ก็นี่แหละค่ะเป็นไอ้เต้าเจ้าชู้

ไม่หรอกเป็นไอ้เต้าน่ารักแหละ
ไม่เจ้าชู้แล้วปีกระต่ายแล้ว